คุณผู้ชมครับปิดท้ายเบรกนี้ไปดูที่อ่างทองกันหน่อยค่ะ
เป็นชาวบ้านนะคะเขาก็สงสารหมาจรจัดตัวหนึ่งอะค่ะ
ไปกัดกับสุนัขตัวอื่นแล้วตามันหลุดออกจากเป้าไง
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะอักเสบ

ก็เลยประสานกับประสุทธิ์ให้เอาตัวมันไปช่วยเหลือค่ะ

ก็เข้าจับสุนัขที่ตาข้างซ้ายบอดไปรักษานะคะ

อาศัยอยู่ที่วัดหินงอกในตำบลสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญ
บาดแผลก็ที่บริเวณตาข้างซ้ายหลุดออกมาเลย

ก็เลยประสานประสุทธิ์ให้ลงพื้นที่จับไปรักษาหน่อย
เป็นสุนัขพันธ์ไทยนะคะอายุประมาณสี่ปี
เพศเมียสีดำชื่อก็เลยชื่อดำนี่แหละค่ะ
ตาข้างซ้ายมันก็หลุดออกมาจากเบ้า

ต้องนำตะข่ายครอบก่อนเพื่อกันมันตื่นตกใจวิ่งหนี
จากนั้นค่อยฉีดยาสลบและนำตัวไปรักษาต่อ

หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดอ่างทองบอกว่า
สำหรับการรักษาเจ้าดำเนี่ยต้องตัดลูกตาออกค่ะ
เพราะว่าการที่ลูกตาลหลุดออกมาจากเบ้าหลายวัน
เนื้อเยื่อดวงตาจะเกิดความเสียหาย
ทำได้ก็คือต้องตัดออกแล้วเย็บปิด
เพราะมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อไปที่สมอง
จากนั้นก็ต้องรักษาแผลแล้วก็ทำความสะอาดอีกหนึ่งเดือน
ก่อนที่จะสามารถปล่อยไปอยู่รวมกับตัวอื่นๆได้ค่ะ